พูดถึงเรื่อง Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะ ก็นึกถึงสังคมไร้เงินสด
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูที่กองทัพเขาก็กำลังจะเป็นสังคมไร้เงินสดที่แรกเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าทางโรงเรียนเตรียมทหารก็ได้ร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยค่ะ
เป็นการสร้างสังคมไร้เงินสดแห่งแรกของกองทัพ แล้วก็ขานรับนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ด้วยนะคะ
ไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
พลเอกทานชยันศรีสุวรรณผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เพื่อศึกษาและพัฒนาระบบการบริการจัดการทางการเงิน
ระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทย
โดยมีโรงเรียนเตรียมทหารเป็นต้นแบบ
ในการพัฒนาสู่ความเป็นสถาบันอัจฉริยะและสังคมไร้เงินสด
ตามนโยบายของรัฐบาลนะฮะ
ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี แล้วก็ โครงการที่สังคมไร้เงินสด เราก็ได้มีโครงการความร่วมมือระหว่างธนาคารกรุงไทยกับโรงเรียนเตรียมทหารก่อนนะครับเพื่อให้นักเรียนเตรียมทหาร
เพื่อใช้เป็นสังคมไร้เงินสด
แล้วก็สามารถที่จะใช้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการบริการทางด้านร้านค้าก็ดี
เข้าบัตรการบันทึกเข้าออกการเรียนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ
สิ่งเหล่านี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล
ขณะเดียวกันกองทัพพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสด
โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ประโยชน์
ในการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน
และบริหารจัดการการศึกษา
ความร่วมมือครั้งนี้ธนาคารกรุงไทย
พร้อมให้การสนับสนุนโรงเรียนเตรียมทหาร
ขับเคลื่อนสู่สถาบันอัจฉริยะ
โดยนำนวัตกรรมทางการเงินมาให้บริการอย่างครบวงจร
เป็นการสร้างสังคมไร้เงินสดแห่งแรกของกองทัพ
เชื่อมโยงทุกการใช้ชีวิตในโรงเรียน
นักเรียนเตรียมทหารแล้วก็ตัวบุคลากร
ทุกภาคส่วนในโรงเรียนเตรียมทหาร
สามารถที่จะเริ่มเข้าสู่สังคมไร้เงินสด
สามารถเข้ามาอยู่ในบริบทของการเป็นนักเรียน
บัตรนี้ก็จะเป็นทุกสิ่งอย่างในการที่ทำให้ชีวิต
แล้วก็การดำเนินการกิจวัตรประจำวันของนักเรียน
บุคลากรสะดวกรวดเร็ว
ภายใต้นโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ครับ
เป็นทั้งบัตรเดบิตและบัตรเช็คเวลาเข้าเรียน
ขึ้นรถบัตรเข้าห้องสมุดเข้าหอนอนเข้ายิม
และห้องรักษาพยาบาลใช้จ่ายแทนเงินสด
นอกจากนี้ยังมีวงเงินคุ้มครองอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท
พร้อมชดเชยค่ารักษาพยาบาล ห้าพัน บาท
จากโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ
และในอนาคตธนาคารจะสนับสนุนและพัฒนาบริการจัดการ

เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรภายในโรงเรียน
และผู้ปกครองอย่างเต็มประสิทธิภาพ